คุณผู้ชมครับเช้าแบบนี้มาฟังข่าวที่มันจะทำให้กระชุ่มกระชวยกันบ้างดีกว่า
ผมกำลังพูดถึงครับเศรษฐีเศรษฐีทองล้านคนใหม่จากคาราบาลนะครับในแคมเปญ
นะครับคาราบาลช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีที่สองไปดูโฉมหน้ากันหน่อย
ผู้โชคดีล้านที่สองคือคนนี้นี่ครับคนนี้
พี่สมพรเซ็มมุกดาหรือว่าคุณปุ้ยอายุสามสิบสี่ปีจากจังหวัดสมุทรปราการ
โชคดีมากพี่คือพี่เขาดื่มคาราบาลแดงทุกวันนะ
แล้วก็ส่งฝามาร่วมสนุกทำให้ได้เป็นเศรษฐีในพริบตา
ต้องบอกเลยว่ารางวัลทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทนี้มีความหมายเพราะว่า
สามารถนำไปต่อยอดสร้างอาชีพหรือจะนำไปปลดหนี้ปลดสินไง
คือพี่สมพรเนี่ยผู้โชคดีล้านที่สองเขาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวนะบอกว่า
จะเอาไปปลดหนี้บัตรเครดิตของเขาจะเอาเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูก
แล้วก็จะเก็บไว้เป็นทุนสร้างอาชีพให้กับครอบครัวในอนาคตด้วย
ใครอยากเป็นเศรษฐีเหมือนคุณสมพรนะอย่ารอช้าอย่ารอช้า โอกาสรอคนอยู่ ค่ะ
คาราบาลเขาจะแจกล้านต่อไปห้าสิงหาคมนี้นะครับ
ย้ำเลยนะของรางวัลนะคุณผู้ชมค่ะเป็นทองคำแท่ง
มูลค่าหนึ่งล้านบาทอยู่ทางด้านนี้
มอเตอร์ไซค์เนี่ยตกแต่งเป็นแบบคาราบาวเลยเขียวแดงมีร้อยรางวัลนะมอเตอร์ไซค์อะ
รวมมูลค่าของรางวัลทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะโอ้โหกว่าแปดล้านบาทเลยค่ะ
ดังนั้นกติกาง่ายถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากโชคดีเขียนบีบส่งนะ
ใครที่ดื่มคาราบาลแดงใครที่ดื่มคันโซคูณสอง
ขวดไม่เป็นไรแต่ฝาต้องเก็บไว้ค่ะ
ลองดูหน่อยแต่ละเครื่องดื่มมันต้องเขียนยังไง
เอาฝาคาราบาลแดงก่อนนะคะคือคุณเอาเศษกระดาษมาเลย

เขียนลงบนเศษกระดาษด้วยลายมือพับใส่ใต้ฝาแล้วบีบให้แน่น
ส่วนคันโซคูณสองค่ะเอาเศษกระดาษมาเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์พับแล้วก็ใส่ใต้ฝา

หลังจากนั้นส่งค่ะส่งมาที่ตู้ปน๒
บางประกงฉะเชิงเซาสองสี่หนึ่งสามศูนย์
หรือจะส่งที่กล่องชิงโชคร้าน ซี เจ มอลล์ ร้านถูกดีมีมาตรฐาน
ร้านค้าที่ร่วมรายการได้นะคะ อย่าช้านะ แจกกันทุกวันค่ะ
ติดตามประกาศผลรายชื่อผู้โชคดีได้ในรายการตลอดข่าว
เก้าโมงครึ่งแล้วส่งกันมาได้จนถึงสิ้นเดือนนี้
สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ กำไปสิบบาทพอครับ
เครื่องดื่มคาราบาลแดงราคาเดิมเลยสิบบาทครับและเครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสอง
เพื่อนรักนักดื่มนี่ทางซ้ายนี่คันโซคูณสองเป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่น
มีส่วนผสมจากตับกลูโคโรโนแลคโทนและสารสกัดขมิ้นชัน
ใครได้ชิมต้องบอกเลยว่าอร่อยสดชื่น หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านท่านทั่วประเทศครับ ค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะคุณผู้ชมมาร่วมลุ้นเป็นเศรษฐีทองล้านคนที่สามก็ได้ง่ายๆแค่
ส่งฝาคาราบาวแดงและคันโซคูณสองกันเข้ามาเยอะๆยิ่ง ส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับ ค่ะ